มีผู้ชายคนหนึ่งอายุเพียงสิบเก้าปี

ไม่ควรจะมีเพศสัมพันธ์ด้วยมันอันตราย

แต่เขาเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูงมาก

ไปขโมยชุดชั้นในผู้หญิงออกไปสำเร็จความใคร่ในป่าละเมาะนะเป็นการระบายเพราะว่าไม่กล้ามีอะไรกับแฟนตัวเองสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของชุดชั้นในเนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย
ไปแจ้งความตำรวจเอาคลิปนี้

ทึกภาพเหตุการณ์คนร้ายเป็นผู้ชาย

ซักผ้าหยอดเหรียญในเขตเทศบาล
นครหาดใหญ่จากนั้นเนี่ยเดินเข้าไป

เฉพาะชุดชั้นในผู้หญิงแล้วก็ขี่รถออกไป

วันที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา

เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ

ล่าสุดเนี่ยนะตำรวจทำงานกันสักสิบวัน

เก้นเนี่ยเป็นพนักงานของร้าน

อดแล้ว เขาเชื่อว่าเขาคิดว่าเขารู้มาว่าไม่สามารถจะมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาที่ตั้งท้องอยู่ได้แต่ตัวเขาเนี่ย
มีความต้องการทางเพศสูงมากอดทนรนไม่ไหว มันอยากมาก
ก็เลยขี่รถตะเวนไปไปเห็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
มันต้องมีชุดชั้นในอยู่ก็เลยเนี่ยฮะไปเปิดดูขโมยไป
แล้วก็ขับรถไปจอดข้างป่าละเมาะแถวนั้นแล้วก็ไปสูดดม
เพื่อสำเร็จความไคร้แล้วก็โยนชุดชั้นในทิ้งป่าไป
แล้วก็กลับบ้านไปนอนกับภรรยานะฮะจนกระทั่งมาถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
นะตำรวจแจ้งข้อหาไปลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดนใช้ยานพานะ
นะฮะตำรวจก็จะมีการสอบสวนต่อแล้วก็ก็มีการสอนเขากลับไปว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ตามหลักของเพศศึกษาเนี่ยทางการแพทย์เนี่ย คือถ้าเกิดภรรยาตั้งครรภ์
ถามว่ามีรายได้ไหมมีได้แต่ต้องเป็นช่วงระยะเวลาการตั้งคันที่เหมาะสม
ในช่วงแรกเนี่ยก็อย่าไปมีนะฮะเพราะว่าคุณหมอเองก็จะแนะนำว่าเนี่ยนะ
มันต้องมีตอนที่ภรรยาแข็งแรงแล้วแล้วภรรยาเองก็ต้องมีความพร้อมทางด้านอารมณ์
ในการที่จะมีอะไรกับฝ่ายคุณพ่อด้วยนะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยฝ่ายคุณแม่ที่ตั้งคัน
อาจจะมีการขึ้นไส้อาเจียนแพ้ทองบ้างหลังจากนั้นถ้าเกิดแข็งแรงแล้ว
หายแพ้ท้องแล้วก็สามารถมีเพศสัมพันธ์กันได้ในท่วงท่าที่เหมาะสม
อันนี้ตามหลักทางการแพทย์เขาแนะนำไว้แบบนี้ นะครับ ใช่ อย่าเสี่ยงเลยนะ
ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจจริงนะ ใช่ ก็อย่าไปทำ